สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นประจำในทุกๆปีนะคะก่อนถึงวันปิยมหาราช
ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่
ก่อนที่จะมีลมหนาวพัดแรงมาไกลถึงกรุงเทพมหานครนะคะ
เราคาดว่าสุดสัปดาห์นี้ค่ะคนกรุงนะคะจะสัมผัสได้ถึงอากาศที่หนาวเย็น
ส่วนในปีนี้คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มๆเนี่ย
ในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะส่วนคนกรุงเทพจะสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็น
ในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมค่ะเรามาตรวจสอบนะคะว่าปีนี้เนี่ย
มีฝนตกหนักขนาดไหนนะคะในประเทศไทยของเราเราพบว่าในปีนี้นะคะ
ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักมากกว่าปีที่แล้วคุณผู้ชมมีค่าเฉลี่ยเนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งในปีนี้มีพายุนะคะที่พัดเข้าประเทศไทยเต็มๆเนี่ยเพียงลูกเดียว
เตรียมเสื้อกันหนาวกันให้ดีค่ะเพราะว่าลมหนาวมาแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศแคนาดาค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดเราซื้อบ้านเนี่ยแต่อยากย้ายบ้านให้ไปวิวสวยๆเนี่ย

ที่แคนาดาค่ะมีการย้ายบ้านโดยที่เอาบ้านเนี่ยคุณผู้ชมลอยน้ำข้ามฝั่งไปเลยค่ะ
เขาบอกว่าใช้โฟมนะคะแล้วก็ถังน้ำต่างๆเนี่ย
ไปใส่ไว้ใต้บ้านแล้วก็ลากไปค่ะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อน